มาดูเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นวินาทีชีวิตจริง
และต้องขอบคุณพลเมืองดีมากเลย
ถ้าไม่ย้อนกลับมาอันนี้มันจะกลายเป็นข่าวเศร้า
แต่นี่มันเป็นเรื่องที่ต้องชื่นชมพลเมืองดี
คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเห็นคนนอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่
เขาก็เอ๊ะย้อนกลับมามาดูอีกทีแล้วช่วยเอาไว้ได้ทัน
คือปั๊มหัวใจจนเขากลับมาหายใจอีกครั้งหนึ่ง

ขอบคุณพลเมืองดีหนุ่มสองคนนี้คือดูภาพนี้คุณผู้ชม

คือเอาจริงถ้าเป็นคนอื่นก็คงคิดว่าอันนี้ต้องโทรแจ้งกู้ภัยหรือตำรวจแล้ว
ดูภาพนี้คืออุ้ยเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า
เพราะคว่ำหน้าอยู่ในน้ำแล้วนิ่งแบบนี้ลากขึ้นมา
ก็ยังนิ่งพยายามจะปั๊มหัวใจตอนแรกก็นิ่ง

นี่นะคะนี่คือคูน้ำใต้ทางด่วนจอมทองบุรณะ
ปั๊มหัวใจจนเขากลับมาหายใจได้อีกครั้งหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิร่มกระตันยู
พร้อมด้วยอุปกรณ์ช่วยชีวิตเขาก็มาช่วยต่อ
นำตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งโรงพยาบาล
ผู้ชายคนนี้คือนายสมเกียจเรืองวุฒนะพืชอายุห้าสิบหกค่ะ
ส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงนะคะปลอดภัยแล้วค่ะ
เหตุการณ์คือหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
วันนี้เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา

ร่องน้ำใต้ทางด่วนอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบหก
ร่องน้ำจะกว้างสักประมาณสามเมตรแบบนี้นะคะ

ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายปฏิพันธ์บุญล้อมอายุยี่สิบสามปี
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขากับเพื่อนก็คือ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำธุระกัน
ผ่านไปเห็นคนนอนคว่ำหน้าอยู่ในคูน้ำ

เห็นว่าเป็นคนคือ ตอนแรก ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือเปล่าด้วยซ้ำ เฮ้ย เฮียตายแล้วค่ะ

รีบลากขึ้นมาและถ่ายคลิปเพื่อเป็นหลักฐาน

หน้าตาของคุณลุงที่จมอยู่ในน้ำคือหน้ามีแต่โครนนะคะ

เลยตัดสินใจปั๊มหัวใจ

ก็มีสอนวิธีการกู้ชีพกู้ภัย

คุณผู้ชมคะโครนเนี่ยเหมือนกับออกปากออกจมูกของคุณลุง

แล้วคุณลุงก็เริ่มฟื้นเริ่มหายใจ

เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยอีกแรงหนึ่ง

ผมก็เลยรีบลงมาช่วยเขา

ผมก็คิดว่าพี่เขาตายแล้วผมก็ปล่อยก่อน

ผมดูสภาพเหมือนพี่เขากำลังจะเหมือนแบบว่า
กำลังจะแบบว่าจะหมดสติหมดสติไปแล้วพี่

คือทีนี้ผมก็ปั๊มช่วยปั๊มปั๊มปั๊มโคน
ขี้โคนในจมูกก็ไหลออกมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย
จนเขาอ้าปากหายใจได้เขาก็มีสติขึ้น
ดีใจครับว่าครั้งหนึ่งได้ช่วยคนทั้งชีวิตครับพี่
ไม่เคยผ่านมาจุดนี้เหมือนกันพี่

รู้สึกว่าอิ่มใจไปเยอะมากครับ

คนนี้คือนุ่มพลเมืองดี

บอกว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นสักคนเลย
คือตอนนั้นฝนตกทุกคนก็อยู่แต่ในบ้าน
คนประสบเหตุเป็นคนในซอยสุขสวรรค์ยี่สิบหก
เขาไปเดินออกกำลังกายแถวนี้ทุกเย็นเลยนะคะ
ว่าเมื่อวานก็คงมาเดินออกกำลังกายตามปกติ
แต่ช่วงนั้นฝนตกเดินอยู่ริมตลิ่งร่องน้ำ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าลื่นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่าลื่นล้มหรือมีโรคประจำตัวเป็นลมหมดสติ
แล้วตกลงไปในน้ำหรือเปล่าแต่ว่าคุณลุงก็มาวิ่งอยู่แถวนี้บ่อยค่ะ ค่ะ กดอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยกดกดได้สักพักหนึ่งตาม
แต่ว่าคุณลุงก็มาวิ่งอยู่แถวนี้บ่อยค่ะ
เลยไปตามเขามาพอตามมาเขาก็เห็นว่าใช่น้องชายเขา

ฝนตกเนี่ยพำก็เลยไปเดินใต้ทางด่วน
ผมนับถือน้ำใจเด็กสองคนนั้นมากกว่า

ถึงรอดเพราะขับเลยไปแล้ว

จริงคุณลุงคุรุพูดถูก
ค่ะโอ้โหนับถือหัวใจน้ำใจของพลเมืองดี
แต่ถ้าเกิดเขาปล่อยผ่านเขาเห็นแว๊บก็ไปเลยก็ได้อะ
แต่นี่เขาย้อนกลับมามาช่วยชีวิต

ญาติของคุณลุงที่จมลงไปในน้ำเนี่ยนะคะ
บอกว่าคุณลุงสมเกียจตอนนี้ปลอดภัยแล้ว

สาเหตุก็คือโรคประจำตัวค่ะเป็นโรคลมชักค่ะ
คาดว่าอาการกำเริบระหว่างที่เดินวิ่งออกกำลังกายอยู่ริมทางตรงนั้น

ทางครอบครัวของคุณลุงสมเกียจบอกเลยว่า
ขอฝากผ่านสื่อด้วยเลยว่าขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยเหลือนะคะ
อยู่ตรงนั้นแล้วโทรแจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่ขอบคุณทุกคนเลยจริง
นี่คือวินาทีชีวิตนะคะนี่ค่ะ ปั๊มหัวใจอยู่เป็นนาทีอะ